คุณผู้ชมเรื่องนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ไหว
บ้านอยู่ใกล้กับร้านสะดวกซัก

เวลาที่เราซักผ้าเราก็จะได้ไปใช้แบบใช้บริการใกล้ใช่ไหม
แต่ชาวบ้านเขาร้องมาบอกว่ามันเหม็น

เหม็นกลิ่นพวกก๊าซต่าง
ใช่ ร้านเหล่านี้เขาใช้ก๊าซนะ คือ เวลาอบผ้ามันต้องใช้ก๊าซถูกไหม
แล้วเนี่ยมันได้รับความเดือดร้อน
ทำไงร้านต่อท่อให้มันสูงกว่านี้ได้ไหม
เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะคือเหมือนกับลมมันตี

อันนี้เป็นคนดูแลร้านออกมา ชี้แจงแล้ว ใช่
บอกว่าไม่เห็นมีใครร้องเรียนเลย

คือชาวบ้านเขาคูบาสองเนี่ยที่ปากเพลียวของอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะคะ

นี่อันนี้ตอนที่ชาวบ้านเขาร้องแล้วนักข่าวก็ไปคุยนะ

กลิ่นของน้ำยาที่มันผสมเวลาที่ร้านซักผ้าร้านซักแห้งเขาใช้น่ะ
แล้วเขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ
นี่คิดดูสิชุมชนป้าเนี่ยนะอยู่กัน ยี่สิบห้า หลัง
โอ้ยต้องดมกลิ่นก๊าซต่างที่มันใช้อบ
พวกอบลมร้อนของเครื่องซักผ้านี่แหละคุณผู้ชม
มันมาปนกับกลิ่นน้ำยาอีกอีลุงตุงนังกันไปหมดเลย
พวกป้าไปร้องหลายหน่วยงานแล้วนะ

เทศบาลเมืองสระบุรีสาธารณสุขจังหวัดแล้ว
แล้วไม่รู้ต่อไปมันจะส่งผลกับระบบทางเดินหายใจของพวกป้าไหม

ทีนี้ความต้องการของชาวบ้าน

พาไปให้ดูเลยบอกว่าทำท่อระบายให้มันสูงกว่าที่เห็นอยู่ได้ไหม
เขาชี้ให้ดูกลิ่นมันจะได้ระบายออกไปเหนือตึก

คุณผู้ชมดูเขาหันปากท่อเข้ามาที่ข้างกำแพง

เราคุยกับชาวบ้านคุยกับคุณนรมน
เขาบอกว่ายิ่งช่วงหน้าร้อนนะซักอบรีดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้
พอปล่อยก๊าซออกมาเนี่ยแล้วลมมันตีชาวบ้านก็สูดเข้าไปสิ
ร้องเรียนไปแล้วอะแล้วทีนี้ไปถามคุณยาย
คุณยายมณีคุณยายมณีก็บอกว่าตอนที่ยายยังไม่มีร้านซักผ้าเนี่ยนะ
ที่ยังไม่มีร้านซักผ้ามาอยู่ใกล้บ้านยายน่ะ
อาการอะไรยายก็ไม่มีหรอกแต่พอมาเปิดร้านเท่านั้นแหละ
แสบจมูกคันไปหมดเลยแล้วเนี่ยเขาเปิดมาได้สักครึ่งปีแล้ว
อาการเนี่ยมันก็มาช่วงครึ่งปีนี่แหละ
ยังไม่มีอาการ พออยู่มาปุ๊บป้าก็มีอาการเริ่มแสบจมูกแล้วก็คัน
แล้วก็ไอจ้ะแล้วก็มันระบบกันที่ว่าร้อนด้วย

ใช่มีอาการประมาณห้าหกเดือนเนี่ยจ้ะ

ค่ะ ไปฟังฝั่งลูกจ้างร้านซักผ้าหน่อยละ กันค่ะ นางเจนเราไปคุยกันเออเราไปคุยกันเนี่ยนะคะซึ่งเธอก็บอกว่าเนี่ยเธอเป็นลูกจ้างคอยเฝ้าร้านนั่นแหละแล้วที่ผ่านมาเทศบาลกับสาธารณสุขเนี่ยก็คุยแล้วนะแล้วก็แจ้งไปยังเจ้าของร้านแล้วมีการแก้ไขไปแล้วไอ้ท่อที่บอกหันมาเนี่ยก็มีการหันท่อ ครับ เออ ค่ะ
มาที่หน้าต่างของบ้านกลิ่นเนี่ยมันจะได้ปลิวไปหน้าตึกไงจะได้ไม่ปลิวไปทางชุมชน แล้วถามชาวบ้านแถวๆนั้นแล้วอะเออว่าแบบเนี่ยได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เหม็นแล้วไงลองฟังดูค่ะอืม
เขาก็บอกว่าไม่เหม็นนะก็ไม่เห็นเหม็น และอีกอย่างที่เขาเทศบาลเขาขึ้นไปถามเองด้วย เขาก็มาเล่าให้ฟังว่า ก็ไม่เห็นมีใครเหม็นนะพี่หนูก็เดินไปถามบ้านนู้นก็นู้นบ้างข้างบนนู้นบ้าง ก็ไม่เห็นมีใครเหม็น ใช่ค่ะ แต่พี่เคยแก้ไขไปแล้วใช่ไหมครับ อืม คือนี่ไงบอกว่าแก้ไขไปแล้ว
ทำไปแล้วถามชาวบ้านแล้วชาวบ้านเขาก็บอกว่าไม่เหม็น
ทีนี้ค่ะพอเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย

เดี๋ยวหนูก็จะไปบอกเจ้าของแหละให้เจ้าของเขาแก้ไขต่อไป

แต่จริงนะระบบอบผ้ามันมีสองระบบนะคุณนะ

แต่แพงกว่า ต้นทุนมาแพงกว่า ถูกต้อง
แต่ระบบใช้แก๊สหรือว่าก๊าซหุงต้มทั่วไปเนี่ย

แต่มันอันตรายนะเพราะว่ามันมีตัวจุดไฟ